คุณผู้ชมคะให้ดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะจะมีรถนี่คือคันหนึ่งเขาก็ไฟเขียว
ทางฝั่งของรถเก่งอะนะเขาก็ไฟเขียว อ่า
แต่ปรากฏว่ารถกระบะฝ่าไฟแดง ก็เลยพุ่งชน
แล้วประเด็นคือรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวถูกกระเด็นไปชนด้วยเลย

นี่ค่ะรถจักรยานยนต์ตามลูกศรสีแดงนะคะเห็นไหม
เขาไม่รู้เรื่องเขาจอดติดไฟแดงแล้วถูกชนแบบนี้จนบาดเจ็บนะคะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บนะคะนายวิชัยจำนงหรือในเบ้นอายุยี่สิบ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สี่โมงเย็น
สี่แยกไฟแดงห้างบิ๊กซีอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ

รถยนต์สองคันชนกัน

เขาก็ได้รับบาดเจ็บก็คือมีแผลที่ฝ่ามือข้างซ้าย

ทางตำรวจก็เรียกไปตกลงเรื่องค่าเสียหายตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน
ตัวคนเจ็บบอกว่ารถจักรยานยนต์ผมเนี่ยก็ต้องซ่อม ห้าพันแปดร้อย บาท
โทรศัพท์มือถือที่ผมต้องทำงานต้องรับออเดอร์อาหารอีก สองพันแปดร้อย บาท

แต่ประเด็นคือตกลงจ่ายค่าเสียหายกันแล้วนะ
คู่กรณีสองคนเขาตกลงกันว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายคนละครึ่ง
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้สักบาทเลยนะคะ
เขาบอกเนี่ยเขาต้องไปยืมเงินญาติมาซ่อมรถ
แล้วก็ต้องไปยืมรถจักรยานยนต์แม่ไปวิ่งรับออเดอร์ทำงาน
ค่ารักษาพยาบาลก็ใช้พ รบของรถจักรยานยนต์ข้างในอะพี่มันไม่หักนะ

คู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะคะ

งั้นผมขอเรียกค่าสินใหม่ทดแทนอีกหมื่นนึง

เพราะผมต้องหยุดงานตั้งเจ็ดวัน

จะได้เริ่มทำงานวันนี้วันแรกรายได้ปกติก็วันละพันสองพันห้าค่ะ
เจ็ดมิถุนายนนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกไปคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ข้อยุติเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
คือว่าวันนั้นผมจอดติดไฟแดงอยู่พี่แล้วเขาก็มาชนชนกัน
ทีนี้คดีผมเรียกค่าตังค่าซ่อมรถแล้วก็ค่าเสียเวลาผมไป
ค่าซ่อมรถล่ะคือว่าเสร็จแล้วพี่ ซ่อมรถกับโทรศัพท์
แต่ผมเรียกค่าเสียเวลาผมไปหนึ่งหมื่นอืม
คือว่ามันไม่ได้ไงพี่ มันมันเขาไม่ให้

ผมอยากได้ความเป็นธรรมคือ มาดูแลผมหน่อยครับ
ค่าเสียเวลาผมพูดไปเขาก็ไม่เชื่อ
ว่าผมได้วันเท่านี้เท่านี้ปะล่ะ อืม
ขอโทษผมยังไม่ได้เลยครับ ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เขาเห็น
เหตุการณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไปตีรถ ของน้องฟู้ดแพนด้าที่จอดติดไฟแดงอยู่นะครับแล้วเสร็จแล้วพวกผมก็วิ่งไปช่วยกัน